เรื่องนี้ที่เขาตั้งคำถามกันเพราะว่าพอดีเมื่อวานนะคะมีประชุมครม.
ไหมคะ ตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญพี่ใหญ่อย่าง ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมซะงั้นหลายคนเลยบอกว่า
เออมันบังเอิญดีเหมือนกันเนาะ เอาลองดูเรื่องนี้จากรายงานกันหน่อยนะคะอืม ครับ
มีคำกล่าวกันว่าเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
ลาป่วยของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชามรัฐในวันประชุมคอรมอลนัดแรกเมื่อวานนี้
หลังจากพลเอกประยุทธ์กลับมาทำงานตามปกติ
หลายคนต่างเชื่อกันว่าไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ
ช่วงค่ำมีภาพหลุดออกมาของการตั้งวงกงกาแฟกันของพี่น้องสามป่อ
และเช้าวันนี้ลุงป้อมก็กระปรี้กระเป๋าขึ้นมาทันที
จนสามารถมาเป็นประธานการประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนสจากมูลนิธิป่ามรอยต่อ
เพื่อติดตามการปฏิบัติราชการในส่วนภูมิภาค
และตอนบ่ายยังลงพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีตรวจเยี่ยมน้ำท่วมตามหมายกำหนดเดิม
ไม่มีภาพของคนเพิ่งฟื้นไข้แต่อย่างใด

ขอการเมืองอาจมีคำถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น

เนื่องมาจากยังตกลงกันไม่ได้

ในส่วนของพักพลังประชามรัฐที่ว่างลงสองตำแหน่ง

จะใช้ของฝ่ายสนับสนุนลุงป้อม
ซีกที่เป็นแบ็คอัพให้กับลุงตู่

นายวีบรกรคำประกอบสสนครสวรรค์

ให้อยู่ในลิสต์เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
เพราะผลเอกประยุทธ์ก็มีข้อจำกัดตามรัฐธรรมนูล
สามารถดำรงตำแหน่งนายกได้อีกไม่เกินสองปีเศษเท่านั้น
และหากผลเอกประยุทธ์ต้องการไปต่อ
คงเชื่อใจพลเอกประวิตรได้ไม่เต็มร้อย
ว่าจะสนับสนุนให้เป็นนายกอีกหรือไม่
จึงเป็นไปได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยึดโคต้ามาจัดการเอง
เพื่อให้กับพักสำรองของตนเองนำไปใช้ประโยชน์ในการลงพื้นที่แทน
นี่จึงเป็นสาเหตุของการป่วยการเมืองหรือไม่
บ่ายวันนี้ลุงป้อมได้แสดงบทคนเหล็ก
ด้วยการลงพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีไปตรวจเยี่ยมน้ำท่วม
โดยไม่มีวี่แววของคนเคยป่วยแต่อย่างใด
คำตอบที่คนสงสัยก็กระจ่าง
ขณะด้านพลเอกประยุทธ์ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

แต่ไฮไลท์อยู่ที่การทักทายกับชาวบ้านว่านายกตัวจริงอยู่นี่ไง
พร้อมกับถอดแมสและชี้หน้าตัวเองให้เด็กและชาวบ้านดู
แต่ไม่ว่าสามปอจะแตกคอมหรือสร้างภาพว่าพี่น้องรักกัน
สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือทั้งหมดลงเรือลำเดียวกันมานาน
คงไม่มีใครคิดจะกระโดดน้ำหนีหรือทิ้งใครไว้กลางทาง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน